ขณะนี้ที่ศาลาสิทธิสยามการสี่วัดธาตุทอง ครอบครัวและคนใกล้ชิด
ของคุณแหวนธิติมาสุตะสุนทรกำลังจะเตรียมงาน
เพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพในช่วงเย็นวันนี้
ขณะที่พิธีทางศาสนานั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
โดยพิธีทางศาสนาเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ศาลาสิทธิสยามกันวัดธาตุทอง
พระสงฆ์ทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุล
โดยมีครอบครัวกฤษณายุทธ์ทั้งคุณปุ๊กรุงเกษมสามี
และปั่นเต็มฟ้าลูกสาวรวมไปถึงคนใกล้ชิด
คนในวงการบันเทิงทั้งนุ่นวรนุษย์เจี๊ยบโสพิษนภา
และแคทริยาอิงลิช ร่วมกันทำบุญและถวายพระทหารเพลพระสงฆ์สิบรูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักร้องสาวผู้ล่วงลับ
ปุ๊บันเจิดกฤษณายุทธ์หรือปุ๊กรุงเกษมสามี

ว่าครอบครัวทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนเพลง
ที่ส่งมาให้ครอบครัวจากวันแรกถึงวันนี้
เชื่อว่าคุณแหวนจะรับรู้ได้เช่นกัน
ผมในฐานะสามีคุณแหวนนะครับ
ด้วยความตื้นตันใจแล้วก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐมาเสด็จมางานของแหวนนะครับ
มันตื้นตันใจเห็นงานยิ่งใหญ่

ทุกคนก็มากันแบบกลมเกลียวรักกัน
นึกไม่ถึงว่าจะเป็นถึงขนาดนี้นะครับ

ขอบคุณค่ะพี่ปุ๊ก
และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ครอบครัวจะทำพิธีเคลื่อนร่างของคุณแหวนจากศาลาสิทธิสยามการ
ขึ้นสู่เมนเพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามภาพบรรยากาศอีกครั้ง
ในช่วงของ Express News สิบห้านาฬิกา
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดธาตุทองค่ะ